ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เชียงใหม่ครับมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคุณแม่แล้วนะครับแต่อายุเพิ่งยี่สิบห้านะครับมีลูกเป็นลูกสาวอายุสี่ขวบ
เขาก็โพสต์คลิปที่ถ่ายเอาไว้ บอกว่าอยู่ดีค่ำวันหนึ่งครับ ค่ะ
อยู่ที่บ้านที่ตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อาบน้ำออกมาเลยนะฮะผู้หญิงท่านนี้เนี่ยมีผู้ชายคนนี้มายืนอยู่หน้าบ้าน
ชายคนนี้ครับ อายุก็น่าจะสัก สี่สิบได้แล้วมั้งนะท่าทางก็แบบนี้ฮะ
เธอโพสต์คลิปแล้วก็บอกข้อความว่าเกิดมาไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้เลย
สั่นมากมากจะร้องไห้มีขี้เมาเดินมาอยู่ตรงประตูบ้าน
ตอนนั้นลูกสาวกับเรากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาถามนั่นนี่ถามทางมั่ง
ทำเป็นไม่เข้าใจแล้วก็ยืนมองอยู่นานมาก
ต้องรีบวิ่งพาลูกไปแอบในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่ครับ โอ้โห เธอบอกว่าน่ากลัวนะฮะ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปอายุยี่สิบห้านะครับบอกว่าทำงานอยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ริม
ที่บ้านเนี่ยอยู่กับคุณพ่ออายุแปดสิบเอ็ดคุณแม่อายุเจ็ดสิบสามลูกสาวสี่ขวบสามีก็แยกทางกันไปแล้ว
ค่ำเมื่อวานนี้อาบน้ำเสร็จนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวออกมาจากห้องน้ำ
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ประตูหน้าบ้านทำทีเป็นเหมือนกับมาถามเส้นทาง
แต่สายตามองสอดส่องไปทั่วบ้านทำให้กลัวมาก
กับแม่ก็ขึ้นบนบ้านไปแล้วตัดสินใจอุ้มลูกวัยสี่ขวบ
หลบในห้องเก็บเสื้อผ้า รอให้ชายคนนี้หนีไปเอง
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปพยายามดูตลอดว่ามันจะทำอะไรบ้าง
ก็อยู่นานเกือบยี่สิบนาทีนะผู้ชายคนนี้
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินจากไหนมาไม่รู้ก็มายืนพิงประตูบ้านตรงนี้
แล้วถามหาทางไปแม่ริม แล้วซึ่งลูกสาวตัวเล็กสี่ขวบ
ก็ไม่รู้จักก็รีบวิ่งไปบอกบอกข้างในห้องซึ่ง
สองคนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ ตอนนั้นก็คือต้องพาลูกลูกลูกไปหลบก่อน
เพราะว่าเขามองเข้าไปในบ้านตลอดแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอย่างนี้
เขาถามเราแต่เราไม่ตอบ แล้วก็เราเงียบเราไม่รู้ว่าถ้าเราตอบไปอย่างเงี้ย
เขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเขาจะเข้ามาบ้านไหม
ไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านด้วยค่ะ
หนูคิดว่าหนึ่งคือบ้านหนูไม่มีไม่มีรั้วแล้วก็ซึ่งง่ายต่อการเข้ามาข้างในบ้าน
แต่ปกติก็คือมีคนอยู่ที่บ้านตลอดแต่ก็ไม่เคยมีใครเข้ามา
วันนี้เธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่ริมนะฮะแต่ว่าตำรวจไม่ได้รับแจ้งความนะฮะ
คือตำรวจเขาก็มีเหตุผลนั่นแหละนะเขาก็บอกว่าจากคลิปมันก็ยังไม่ได้ทำความผิดสำเร็จอะไรนะ
มันก็มายืนด้อมอยู่หน้าบ้านมันก็ไม่น่าปลอดภัยก็จริงนั่นแหละ
แต่ตำรวจเขาก็ไม่ได้เมินเฉยหรอกครับเขาก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
น่าไว้ใจมากน้อยขนาดไหนหรือว่าเป็นคนนอกที่เข้ามาในพื้นที่
จะได้ป้องกันล่วงหน้าไว้ นะคะเพื่อความปลอดภัย